ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด

ต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่จะต่อลมหายใจ

คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้นะฮะมีครอบครัวหนึ่งมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี
ครอบครัวนี้ประสบกับวิกฤตอย่างหนักหน่วงครับในตอนนี้
มีเด็กน้อยคนหนึ่งกำเนิดเกิดขึ้นในครอบครัวนี้ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้จะมาเติมเต็มความรักความอบอุ่นของบ้านหลังนี้
เขาเป็นทั้งแก้วตาและดวงใจของทุกคนในบ้าน
แต่วันหนึ่งครับเด็กคนนี้ กำลังถูกโรครุมเร้าอยู่ด้วยโรคพิการทางสมอง
แล้วน้องกำลังพบกับวิกฤตอย่างหนักจนคนในบ้านทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะยื้อลมหายใจของน้อง
ต่อลมหายใจของน้องอย่างสุดตัวสุดชีวิตสุดพลัง
น้องคนนี้จะอยู่กับเขาได้นานแค่ไหนก็ยังไม่รู้
คนในบ้านขายทรัพย์สมบัติที่มีเพื่อต่อลมหายใจให้กับน้อง
ชมภาพเรื่องราวชีวิตพร้อมกันเลยครับ
ตอนที่เกิดมาช่วงยันหกเดือนแรกนี้ก็ร่างกายน้องก็ปกติทุกอย่างเหมือนเด็กทั่วๆไป
พอหลังจากนั้นน้องก็เริ่มมีอาการชัก
หลังจากนั้นสักพักหนึ่งน้องก็เริ่มมีกำมือเก่ง
เลยตะโกนเรียกแม่เรียกพ่อเรียกทุกคนในบ้านให้มาช่วยว่าน้องเป็นอะไร

แม่เขาก็ร้องไห้ไปในรถนั่นแหละ

พอไปถึงโรงพยาบาลก็ คือหมอบอกว่าอากาศน้อง ในสมองมันหายไปออกซิเจนมันไม่พอ
ตาชื่อชุบนามสกุลศรีจันทร์ ทุกวันนี้ตามีอาชีพทำปลากระเฉดลอยน้ำนะรายได้อาทิตย์ละ สองพัน
แต่มาระยะหลังนี่คือจาก สองพัน นั้นเราก็ไม่เคยได้เลยเพราะผักกระเฉดนั้นมันมีหอยเชอรี่นะมากัดกินเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะแตกออกมาได้เลยเงี้ย
จากวันนั้นมาจนวันนี้ก็คือเราก็ไม่เคยได้พักประเทศตรงนั้นเลย
เมียชื่อพวงแก้วนามสกุลศรีจันทร์ในครอบครัวของตามีลูกอยู่ด้วยกันตอนนี้สองคนมีลูกผู้ชายชื่อ เนท
ลูกสาวของตาชื่อนิวมีลูกด้วยกันสองคนลูกคนโตของนิวผู้หญิงเขาพิการเขาไม่เหมือนเด็กทั่วไป
ชื่อนิวค่ะ เป็นแม่ของน้องเน็ก วันนี้หนูมีอาชีพค้าขายปลา มันหักค่าใช้จ่ายแล้วมันก็ไม่ได้เหลือมากมายอะไร
หนูก็มีขาดทุนบ้าง วันที่ขาดทุน ทำไงได้ขาดทุนแต่เงินก็ต้องใช้ทุกวัน
อย่างน้อยแพมเพิร์ตหนูก็ต้องซื้อให้ลูกทุกวัน นมก็ต้องมีทุกวัน
จะทำไงก็ได้ที่จะไม่ยอมให้น้องเน็กอด คือตัวพวกหนูอดหนูก็ไม่เป็นไรอดได้
อารมณ์ดี ยิ้มง่าย หัวเราะง่าย
ชอบเที่ยวชอบแต่งตัวไปไหนเขาก็ยิ้ม
เขาก็ส่งเสียงดังเห็นไฟเห็นอะไรเสียงเพลงดังเขาก็จะหัวเราะ
น้องเน็กก็ชอบไปเที่ยวไปเที่ยววัดพาไปไหว้พระ
อาจจะมีความสุขมาก เห็นคนเยอะเขาก็ชอบ
ถ้าตากลับจากทำงานหรือจะไปทำงานเนี่ยถ้าเราไม่ทักเขาก่อนเนี่ย
เขาก็จะส่งเสียงวู้ว่าวู้ว่าอย่างนี้ให้เราได้ยินก่อนเนี่ย
แล้วยายเขาจะบอกว่าเนี่ยหลานทักแล้วไม่คุยก่อน
ผมก็คือทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเงินที่เคยที่สะสมไว้ในบ้าน
เราก็ต้องมารักษาหลานเรา ของเราก็เริ่มหมดลงไปหมดลงไป
สมบัติชิ้นสุดท้ายที่เรามีก็คือรถของลูกชาย

ที่มีเงินก็อยู่ประมาณ ห้าหก ปีได้ครับ
เงินหมดครับ ผมก็เลยตัดสินใจขายรถครับ
เพื่อเอามาเป็นค่าเดินทางรักษาน้อง
รถไม่มีแต่ของนอกกายจะไม่มีเราก็หาไม่ได้
แต่ตอนนี้ยังไงเราก็ต้องเอาหลานเราไว้ก่อน
ถึงวันนี้ก็เป็นระยะเวลาสิบปี

พวกเราดิ้นรนต่อสู้เพื่อน้องเล็กมาตลอด
คือสู้ทุกอย่างทำทำทุกวิถีทาง
เพื่อที่อยากที่จะให้น้องเน็กมีชีวิตเหมือนเด็กปกติเขา
ช่วงแรกก็คือพอมีก็ยังพาน้องได้ไปตลอด
แต่พอเริ่มจากเงินเริ่มไม่พอก็เริ่มขาดการรักษาไป
เมื่อก่อนก็กินนมกินนมขวดอย่างนี้อะไรเขากินได้
ป้อนโจ๊กอะไรเขาเคี้ยวได้ ระยะหลังอาการแย่ลง
คือเขาไม่อ้าปากกินอะไรเลยเราต้องทำให้เขาอ้าปาก
ตั้งแต่ขาดการรักษาไปน้องเน็กก็เริ่มมีอาการ
ที่ว่าร่างกายเริ่มผิดรูปผิดร่างมากขึ้น

แล้วก็ปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องกิน
คือพอกินยากๆมากๆเข้าเราก็ไปปรึกษาหมอหมอก็แ
หลานกลัวเจาะคอแล้วติดเชื้อ
พอเจาะคอเนี่ยผมก็ ผมและทางครอบครัวก็บอกว่า ไม่ยอมให้เจาะ
คือตอนนั้นคือใจคิดอย่างเดียวว่าคือไม่อยากเจาะน้อง
รับไม่ได้ มันเห็นแล้วมันเป็นภาพที่

ถึงเวลาปุ๊บเขาต้องชักสายยางออกมา
ซักแล้วก็เสียบบนใหม่เงี้ยแล้ว
คนดีๆอย่างเรานะคิดว่ามันยังเจ็บ

คือว่าผมจะไม่ให้หลานผมเจาะคอ

คือจะต้องไปให้รักษาให้ให้ถูกวิธีของเขาก่อนนะ
จนฝ่าเขาบอกว่ามันหมดโอกาสแล้วนะ
ผมก็ต้องยอมให้เขา
ในเมื่อมันถึงเวลาตรงนั้นผมก็ไม่ว่า ถ้า
ถ้าสมมุติวันไหนหนูมีเงินสักก้อน
สิ่งแรกที่หนูจะทำให้ลูกหนูก็คือ

ถึงเงินก้อนนั้นจะหมดกับการรักษา
ลูกหนูหนูก็ไม่เสียดาย

หนูพร้อมที่จะเอาไปรักษาเขา

ผมคิดว่าผมฝันดีเพราะลูกผมจะเป็น
แล้วก็พลักับสิ่งที่จะเป็นที่ขาดเกิด
นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
วันหนึ่งสวรรค์ได้ส่งนางฟ้าตัวน้อยลงมาในครอบครัวนี้
สร้างความรัก สร้างรอยยิ้มให้กับครอบครัวอย่างอบอุ่น วันหนึ่ง นางฟ้าตัวน้อยๆของพวกเขาก็ต้องคำสาปทำให้เขาไม่สามารถที่จะพูดคุยและยิ้มแย้มกับคนในครอบครัว
ที่ทุกคนเห็นหน้าของนางฟ้าตัวน้อยแล้วมีแต่รอยยิ้ม
ตอนนี้ทุกคนในบ้านมีแต่คราบน้ำตาเต็มไปหมดครับ
นี่คือครอบครัวที่มาจากจังหวัดสุพรรณบุรี
ครอบครัวของน้องเน็กครับ

นี่ก็คือครอบครัวมีคุณตาชุบนะครับ
คุณยายคุณยายคุณยายชื่อคุณยายแก้วนะครับ
นิวนี่ก็คือเป็นลูกสาวของคุณยายนะครับ
แล้วก็ พี่หมู พี่หมูนี่ก็คือลูกเขย ครับ

ก็คือมีลูกสองคนนี้ผู้หญิงและผู้ชายนะครับ

ที่เราไม่อยากจะเห็นแล้วก็ไม่อยากจะให้เจอก็คือ

ครับ น้องก็
แข็งแรงปกติดีทุกอย่างค่ะ
ออกมาก็อาการครบ สามสิบสอง ทุกอย่าง
เป็นเด็กที่ว่าอุดม ทุกอย่างนะครับ สมบูรณ์หมด
แล้วน้องเริ่มมามีอาการตอนกี่ขวบครับคุณแม่
ช่วงระยะประมาณ หกเจ็ด เดือน
คือน้องชักปากเขียวตาน้องค้าง

พ่อแล้วก็ให้ช่วยพาน้องไปส่งโรงพยาบาล
พอไปถึงโรงพยาบาลหมอก็บอกว่าน้องชักอยู่
ผมเห็นในภาพเรื่องราวชีวิตนะที่แบบตกใจกันมากเลย

เพื่อที่จะขับพาน้องเน็ตนี้

อยู่ไกลไหมมันไม่ไกลครับประมาณสี่ห้ากิโล
แต่ทางที่ระยะทางที่เราไปมันมันอ้อมแล้วก็
ทางลูกรังทุรกันดาร

แล้วพอไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอว่ายังไงครับ?
ทำไมถึงได้เอาน้องมาช้า
คือตอนนี้น้องออกซิเจนในสมองมันไม่พอแล้ว
คืนมาคือมาช้าเกินไป

ใช่หมอก็ได้แต่ฉีดยาให้น้องหยุดชัก
แล้วก็รอดูอาการน้องต่อไปว่าน้องจะเป็นยังไง
พอระยะหลังคือคุณหมอเริ่มบอกแล้วว่า

ก็เลยส่งตัวน้องไปที่โรงพยาบาลเด็ก
นานแค่ไหนที่หมอบอกว่าเริ่มไม่ปกติแล้ว
ก็ระยะได้สักแค่เดือนสองเดือน
เพราะน้องก็เริ่มไม่มีพัฒนาการตามเกณฑ์แล้ว
คือเริ่มนิ่งเริ่มเฉยแล้วอย่างนี้เหรอฮะ

จากสองพี่น้องไปกรุงเทพเนี่ย

ช่วงที่รักษาแรก ๆ เลยก็
เดือนหนึ่งก็จะตกสักสามสี่หนอาทิตย์ละหน
ประมาณสักอาทิตย์ละหนอาทิตย์ละครั้ง

ก็จะมีการนัดอย่างเงี้ยตลอดทุกเดือน

เพราะว่าจริงไม่ใช่โรงพยาบาลในจังหวัดด้วย

อาทิตย์หนึ่งค่าใช้จ่ายสูงไหมครับ?

ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายของเรา

ทุกอย่างคือต้องเป็นเงินทุกอย่างอะค่ะ
ตกอาทิตย์ละประมาณเท่าไหร่พอจะบอกได้ไหมครับ

รอบๆหนึ่งก็ตกสามสี่พันแล้ว

รักษาต่อเนื่องไปแล้วอาการดีขึ้นไหมครับ
น้องก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้น
ตอบสนองเราดีขึ้นทุกอย่าง
เพราะว่าน้องได้รับการดูแลที่ถูกต้อง
แต่พอมีพอรักษาได้สัก สามสี่ห้าปีเนี่ย
คือเราเราก็เริ่มเงินเราก็เริ่มหมด
น้องก็เริ่มขาดขาดการรักษา
คือหมอนัทก็เริ่มจะไม่ค่อยมีตังค์พาน้องไป
ก็เลยต้องกลายเป็นว่าขาดนัดหมอไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ
หลังจากนั้นมาก็คือพอไม่มีตังค์ปุ๊บ
ก็ไม่เคยเอาน้องไปรักษาเลย
เพราะไม่มีค่าเดินทาง
อาการของน้องก็เลยเริ่มสุดลงอย่างที่
ป้อนนมคือต้องใช้สลิงยอดอย่างเดียว

ตอนนี้คือวิกฤตหนักของทางบ้านหลังนี้แล้ว
นั่นก็คือเงินเก็บหมดแน่นอน

พร้อมใจกันบอกว่ายังไงต้องยื้อชีวิตหลานเอาไว้
เพราะว่าอาการไม่สู้ดีแล้วจนขนาดลุงเนสเอง

ต้องยอมขายรถ ปิกอัพหนึ่งคัน รถของเราเอง
เพื่อเอามาเงินมาพาหลานมารักษาที่กรุงเทพ
รถคันนี้รักมากแค่ไหนครับลุงเล็ก

ที่เก็บเงินออกออกมา

เลือกหลาน เอามารักษาให้หลานรักษาหลานดีกว่า
เราทุกคนเลยก็ต้องทุ่มเทให้กับหลานคนนี้เป็นที่สุด
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำได้ก็คือจะต้องทำ
ไม่ได้ไปหาหมอนานแค่ไหนแล้วครับ

ใช่ค่ะคือเราไม่มีตังค์ไปเลย ไม่มีตังค์มัน
เงินที่หาได้ก็มาซื้อของในบ้านก็วันหนึ่งก็แทบไม่พออยู่แล้ว
คือตอนนี้ช่วงเอวกับสะโพกน้องคือเบี้ยวไปแล้วอะค่ะ คือน้องเขาเก่งเก่งมาก
เขาจะเกร็งตัวเองตลอดเวลา เห็นบอกว่าตอนนี้ขาน้องเริ่มไม่เท่ากันด้วย
ใช่ค่ะ มันเกิดจากอะไรครับ ก็เกิดจากที่น้องบิดเก่งเก่งตัวเอง
คือเขาห้ามตัวเองไม่ได้อะจากการที่เขาเกร็งมากๆก็เลยทำให้ ช่วงเนี้ยเขาค่ะบิดผิดรูปไปอะค่ะ
คือไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าถ้าจะทำให้กลับมาเหมือนเดิมก็ต้องมีการผ่าตัด

แต่หมอก็บอกว่ายังพอมีความหวัง ถ้าเผื่อว่ามีเงินเข้าไปผ่าตัด
น้องก็จะสามารถที่จะพอเยียวยาตัวเองขึ้นมาได้ฟื้นฟูขึ้นมาได้
แต่ ก็ยังไม่ได้หวังซะทีเดียวเลยว่าจะกลับมาเป็นปกติ

ความหวังของพ่อคืออะไรครับ

ถึงจะไม่สมบูรณ์แบบก็อยากให้ลูกหาย
ให้เขาพูดแบบแสดงว่าเขาต้องการอะไรอย่างนี้ครับ
แม่อยากบอกอะไรกับเขาครับตอนนี้
พูดให้เราได้ยินหน่อยว่าแม่ห่วงเขาแค่ไหนสำหรับลูกคนนี้
ก็ห่วงเขาสุดชีวิตนะคะรักเขามากที่สุด
ถ้าให้กลับกันแล้วให้ตัวหนูมาเป็นแบบลูกหนูก็ยอม

หมายของครอบครัวที่เรามาในวันนี้ครับ
ถ้าเผื่อว่าได้ทุนไปต่อชีวิตสักก้อนหนึ่ง

ก็คือจะทุ่มให้น้องหมดทุกอย่างค่ะ
เงินที่มีก็จะเอาให้เอาไปรักษา
เราก็คิดอยู่ว่าเราก็จะต้องทุ่มเทให้กับหลานคนเดียวเนี่ยนะฮะ
ที่ว่าเรา ตั้งความหวังไว้ก็ คือจะให้หลานเราดีขึ้นกว่านี้นะครับ
คือรับการรักษาอย่างไรก็ได้ ครับ
ขอให้ยื้อชีวิตหลานคนนี้ไว้ให้ได้นานที่สุด
ให้เขากลับมาเป็นปกติให้ได้มากที่สุดนะครับ

เพราะฉะนั้นเรามาร่วมรุ้นและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องเน็กนะครับ
ว่าจะสามารถกู้วิกฤตด้วยการตอบคำถามได้ทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่ในช่วงหน้านะครับกับเกมต่อชีวิตครับ
นักร้องดังคนใด ที่ไม่ได้เป็นคนสุพรรณบุรีโดยกำเนิด
สอนเพชรนี่อยู่ ท่าชัย
พุ่มพวงนี่อยู่สองพี่น้อง
วัยพจน์ที่อยู่มะขามล้ม
สังทองนี่อยู่จระเข้สัมพันธ์
โอ้โห